สวัสดีครับ ข้าวใส่ไข่สด ใหม่ ให้เยอะ สวัสดีครับผม เอาล่ะ นะฮะ เสื้อสวยมากคุณมดดำ
แล้วลูกฆ่าแม่จริงเหรอและณตอนนี้ล่าสุดก็มีการไปตรวจกล้องวงจรปิดปรากฏว่าลูกอยู่กับแม่สองคน หรือมีบุคคล
แล้วไปเปิดเจอมันเป็นเรื่องที่ยากมากนะ
ถ้าไปแบบว่าตำแหน่งแรกที่ไปหาเจอเลยใช่ไหม

เปิดปุ๊บแล้วศพก็ถูกหั่นเป็นห้าชิ้น
หมายถึงว่าศพนั้นถูกหั่นเป็นห้าชิ้น
คือจริงแล้วถ้าสมมุติจะเล่าเรื่องตั้งแต่ต้น

ช่วงตัวโดนตัดออกศีรษะโดนตัดออก
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีทั้งหมดห้าส่วน
แขนซ้ายแขนขวาช่วงบนศีรษะแล้วก็ช่วงล่าง
แต่ปรากฏว่าผู้หญิงสิ่งที่หายไปคือหน้าอก
หน้าอกหายไปคือเปิดเข้ามาในตู้เย็นปุ๊บถึงขนาดช็อก

น้องกายเนี่ยเรียนมหาวิทยาลัยชื่อดังนะครับ
เรียน วิศวะคอม วิศวะคอมเป็นเด็กที่เรียนดีมาก วิศวะ ครับ โอ้เรียนดีด้วยนะ
หน้าตาดีด้วย มาตลอดระยะเวลา ปีสอง ถูก
เป็นเด็กที่เมื่อก่อนอยู่กับพ่อ
แล้วก็ปรากฏว่าเด็กคนนี้เป็นโรคซึมเศร้า
ก็เลยเพิ่งมาอยู่กับแม่ได้จริงประมาณสักสองปีกว่า
ปีกว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เขาบอกว่า
ไม่รู้แหละว่าลูกจะเป็นคนทำจริงหรือเปล่า
ก็มันเนื่องจากเสียชีวิตไปแล้วทั้งคู่
แต่คราวนี้ก็มีชาวเน็ตทั้งหลาย

ซึ่งวันนี้มีเพจนึงเนี่ยเขามีการจับข้อพิรุษว่า

ได้ครับผมนะฮะผลพิสูจน์ฆ่าหันศพนะครับศพแผลแรกเนี่ยถูกแทงที่ช่องอกครับยันสองคนที่มาเนี่ยเป็นเพื่อนรักที่มาหาเป็นเพื่อนรัก
จากเหตุเตือนขวัญนะครับผมฆ่าหันศพนางสาวยุรีถาวันหรือว่าอายุยี่สิบสี่ปีสี่สิบสองปีนะครับผม
ถูกฆ่าแยกชิ้นส่วนยัดตู้เย็นภายในบ้านซอยท่าข้าม
แยกหกแขวงสมดำนะครับบางขุนเทียนกรุงเทพ
ส่วนนายศิระนะฮะชื่อว่านายศิระสมเดช
อายุ ยี่สิบ ปีบุตรชายได้ใช้อาวุธปืนของแม่ขนาดจุด
ลั่นไกลใส่ตัวเองที่ขมับขวา

อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนครธน
และเสียชีวิตในเวลาต่อมาช่วงเย็นนะครับ
วันนี้ครับวันที่ ยี่สิบหก นะครับที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
พันตำรวจเอกกิจสนะนะครับรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ

เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานแพทย์นะครับได้ร่วมกัน
ตรวจสถานที่เกิดเหตุเก็บรวบรวมพยาหลักฐานที่เกี่ยวข้อง
ตรวจเขม่าวดินปืนจากผู้ตายทั้งสองรายครับ

เพื่อหาสาเหตุการตายที่แท้จริงตามขั้นตอนของกฎหมายนั่นเองฮะ
ตรวจสอบกล้องวงจรปิดเพื่อแสวงหาข้อเท็จจริงพยานหลักฐานต่าง
เพื่อนำมาประกอบสำนวนคดีที่เกี่ยวข้องต่อไป
ผู้บังคับบัญชากองบังคับการตำรวจนครบานเก้าเปิดเผยว่า
ทางตำรวจต้องอาศัยเวลาแล้วก็พยาหลักฐานนะครับ
ที่จะทำให้พิสูจน์ได้ทราบได้ว่าการเสียชีวิตของผู้ตายที่ถูกหั่นศพนั้นเกิดจากผู้ใด
ในสังคมมองว่าน่าจะเป็นลูกหรือไม่ซึ่งทางเจ้าที่เนี่ย
ยังไม่มีประจักษ์พยานนะครับที่จะยืนยันว่า
จากการสอบสวนเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าบ้านหลังดังกล่าวมีแม่อยู่กับลูกเพียงสองคนเท่านั้น
ส่วนเรื่องการเสียชีวิตเนี่ยต้องให้แพทย์เนี่ย
รายงานผลการชนสูตรมาว่าตายไปกี่ชั่วโมงแล้ว
แล้วก็มีผู้ตายติดต่อกับใครเป็นครั้งสุดท้าย
แล้วก็เตรียมเรียกสองพยานนะครับที่มาพบเนี่ย
สอบปากคำเพิ่มเติมเพื่อให้สิ้นกระแสความนะครับ
ในฐานะที่บุคคลทั้งสองมีความใกล้ชิดกับผู้ตาย
อกจากนี้จะต้องไปสอบปากคำแพทย์โรงพยาบาลสมเด็จเจ้าพระยา
ที่จ่ายยาว่าการป่วยของผู้ตายถึงขั้นไหนนะครับ
เพื่อนำมาประกอบหลักฐานในคดีนี้ต่อไป
นายเอกนามสมมุตินะครับผมเป็นเพื่อนสนิทของผู้เสียชีวิต

ที่เดินทางมาร่วมรับศพเนี่ยเปิดเผยว่ารู้จักกับติ๊กเนี่ยมาหลายปี
ตั้งแต่อยู่บ้านใกล้กันที่ย่านถนนศรีนครินนะครับ
แม่ลูกคู่นี้เนี่ยรักกันมากพูดจาดีครับ
ตนไม่เคยเห็นแม่ลูกคู่นี้ทะเลาะกันเลย
ไม่เคยเล่าปัญหาที่เกี่ยวข้องกับน้องกายให้ฟังเลย

พยานที่พบศพเนี่ยนางสาวยุรีคนแรกเป็นเพื่อนที่มีปัญหากันด้านธุรกิจ
ตัดเพื่อนกันเลยตัดเพื่อนตัดตัดเพื่อนกันเลยนะฮะ

คนที่พูดถึงเนี่ยเลิกติดต่อกันไปห้าปีแล้ว
ส่วนนางสาววรนุษย์นะครับผมนะฮะแล้วก็นายบุญชัย
ทั้งสองคนเป็นเพื่อนสนิทที่รู้จักผู้ตายมานานแล้วก็รักกันมากนะครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกที่ทั้งคู่จะเดินทางเข้าไปในบ้าน
และอาจเปิดตู้เย็นหาน้ำดื่มได้

จะเล่าให้ฟังอะไรเกิดขึ้นนะฮะ
เขาก็มีการจับข้อสังเกต
คือข้อสงสัยคือในคดีฆ่าหันศพแม่

อันนี้คือความคิดของของของคนผู้เจ้าของเพจเองนะ

มันอาจจะมีการคาดเคลื่อนกันได้นะฮะ
เพราะว่าเขาบอกว่าจริงแล้วข่าวที่เราดูกันเนี่ย

เขานัดทำเพื่อนกับเขาจะนัดกับผู้ตายว่าจะคุยเรื่องไฟน้องไฟแนนซ์ เสร็จแล้วปุ๊บ ติดต่อเพื่อนไม่ได้ ไว้ตอนเช้า
ตอนเช้าก็เลยบุกมาที่บ้านปรากฏมาถึงปุ๊บก็เห็นลูกชายอะ ถามว่าแม่ไปไหน ลูกชายบอกแม่อยู่แถวนี้แหละแม่อยู่แถวนี้แหละ
สักพักนึงลูกชายเปลี่ยนคำพูดอีกแม่ไปไหนแม่ออกไปข้างนอกแล้ว
เขาก็เลยบอกว่าตอนนั้นเขามีแต่รู้สึกว่ายังไงก็แล้วแต่ต้องเดินกลับไปเปิดตู้เย็น
มีอะไรมาโดนจิตโดนใจให้เขาเนี่ยไปเปิดตู้เย็น
แต่ common sense พี่เช้าพี่เช้ารู้สึกว่าถ้าหาคนเนี่ยต้องเดินขึ้นไปบนบ้านก่อนหรือเปล่า
ไม่รู้เขาบอกอยู่ในตู้เย็น คือเขาอยากแบบใจเขาพุ่งไปที่ตู้เย็นไง
เขาว่าอย่างนั้นเหมือนอะไรก็ไม่รู้อาจจะสมมุติจะพูดแล้ววิญญาณอาจจะโดนจิตโดนใจหรือเปล่า
อันนี้เราไม่รู้ซึ่งเราก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์แต่วันนี้เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่า
ถ้าเทียบแล้วเนี่ยถ้าเราติดต่อเพื่อนไม่ได้แล้วไปหาเพื่อนที่บ้านแต่
แต่อันนี้เขาไปถึงปุ๊บก็เห็นรถของผู้ตายเนี่ยจอดอยู่หน้าบ้าน
เขาบอกว่าแม่อยู่แถวนี้แหละลูกเขาก็ตอบอย่างนั้น
การที่คนปกติจะไปเจอศพในตู้เย็นไม่ใช่เรื่องง่าย
ไม่ใช่เรื่องง่ายและเป็นเรื่องที่ยากมากด้วยเนี่ย
เพราะมันเป็นเรื่องที่คิดไม่ถึงเพราะว่าเขาอยู่กันแค่สองคนแม่ลูก
ยิ่งไปไม่ได้ทำไมถึงโฟกัสในการไปเปิดตู้เย็นเดี๋ยวนั้นเลย
เขาก็ว่าอย่างนั้นแล้วก็เดินไปที่ตู้เย็นเลย
แล้วก็เจอศพที่หั่นกันเป็นห้าชิ้น มันแปลกป่ะ แปลก
เขาบอกว่าพอเปิดตู้เย็นเจอศพแล้วอยู่ดีลูกก็ไปหยิบปืน
หยิบปืนมายิงฆ่าตัวตาย แกก็งง งงในงงบ้าหรือเปล่า อืม
นึกถึงคนปกติว่าถ้าฆ่าคนแล้วเนี่ยมีความคิดว่าถ้าฉันฆ่าแม่แล้วจะยิงตัวตายตาม

ถ้าเป็นโรคซึมเศร้าที่เขาพูดจะมานั่งหั่นศพให้เป็นห้าชิ้น
ชิ้นและการฆ่าหันศพนี้ทรมานมากนะฮะ
เพราะว่าหั่นช่วงหัวช่วงตัวช่วงล่างสะอึกทั้งหมดห้าชิ้น
คุณคิดดูว่าถ้าสมมุติฆ่าแม่เสร็จแล้วจะมายืนรอดูศพแม่ตัวเองเหรอ

นึกถึงคนถ้าฆ่าเสร็จแล้วมีความผิดอยู่

แล้วเปิดมาปุ๊บถึงจะค่อยยิงตัวตาย

เขาบอกว่าถ้าสมมุติ นะครับ
เขาบอกว่าถ้าสมมุติเนี่ยบังเอิญหิวน้ำเปิดตู้เย็น
คนปกติก็ไม่ควรเปิดช่องแข็งอยู่แล้วหรือเปล่า

ก็ต้องเปิดด้าน ล่างก่อน หาน้ำกิน อ๋อเปิดข้าง ล่าง

คนปกติใครกินน้ำเข้าไปเปิดช่องฟีดอะ
ถูกเพราะว่าปกติก็ต้อง

ไม่รู้เหมือนกันน้ำแข็งมาก็ต้องถือแก้วมาด้วยดิ

เห็นคนเปิดตู้เย็นเจอศพแม่ตัวเองปุ๊บ
ลูกชายก็เลยยิงตัวตายหนีความผิด

แกจะมารอให้คนไปเจอศพก่อนแล้วค่อยฆ่าอย่างนั้นน่ะเหรอ

หรือถ้ายิงตัวตาย

แกจะฆ่าหันศพทำไม อืมไม่

เอาจริงถ้าแกฆ่าหันศพใครสักคนไว้ในบ้าน

สมมุติเราฆ่าคนตายในบ้าน
แล้วเราเอาศพไปเปลี่ยนอยู่ดีอะ

เราจะแบบว่าให้คนเข้าไปในบ้านเราง่ายได้ขนาดนั้นเลยเหรอ

หรือว่าด้วยอาการที่เขาเป็นแบบนั้นหรือเปล่า
ไม่รู้ แน่นิ่งอย่างเงี้ยหรอ อ่าฮะนะครับผม เดี๋ยวอธิบาย

แต่ตำรวจเขาบอกตอนนี้ตำรวจเขายืนยันร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะฮะ

ว่าในช่วงที่มีการฆาตกรรมกันเกิดขึ้น

ตั้งแต่ช่วงสองทุ่มโดยใช้มีดกับคอ
ผลอะไร ที่เพื่อนแค่โทรไปแล้วเพื่อนตัวเองเนี่ยไม่รับสายต้องห่วงใยถึงขนาดมาดูแลที่บ้านเลย
อืมถ้าแกโทรไปหาเพื่อนแล้วเพื่อนไม่รับเนี่ยจะเป็นยังไง
แล้วทำไมลูกต้องทำเหตุการณ์รุนแรงขนาดนี้กับแม่ตัวเอง
อันนี้ที่คนก็สงสัยกันปืนที่ลูกฆ่าตัวตายเป็นปืนของแม่
อ่าถูก เป็นปืนของแม่เพื่อนแม่บอกว่าลูกชายโวยวายหน้าบ้านว่าทำไม อืม
นะฮะมาทำไมกันเยอะแยะตอนเพื่อนไปหาแม่ที่บ้านเขาว่าอย่างนั้นนะฮะ
แล้วก็ถ้าลูกฆ่าหันศพแม่ยัดตู้เย็นเนี่ยคนแถวนั้นจะไม่ได้ยินเสียงร้องอะไรเลยเหรอ
อืม นะฮะแต่ก็มี แหล่งข่าวบอกว่ามีคนข้างบ้านได้ยินเสียง อืม เออ
ตอนช่วงประมาณสักทุ่มหนึ่งมีคนเสียงกรีดร้องนะฮะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไร
ก็คิดว่าทำไมแบบว่าโวยวายอะไรอยู่ นึกว่าทะเลาะกันนะครับ นึกว่าทะเลาะ
แล้วก็ข้างบ้านก็ได้ยินว่าพ่อแม่ลูกคู่นี้ทะเลาะกันในบ้าน
อันนี้คือเขาสันนิษฐานมาแล้วก็จากคำให้การของคนที่อยู่ติดบ้านติดกันนะ
อันนี้เขาเล่ามา แล้วบอกว่าลูกชายถ้าป่วยเป็นโรคซึมเศร้าจริง
จะสามารถฆ่าหันศพได้ขนาดนี้เลยเหรอ นายแพทย์เขาบอกว่าจริงๆแล้ว
ผู้ป่วยซึมเศร้าไม่ไม่น่าถึงนะครับอาจถ้าสมมุติว่าเป็น
ผู้ป่วยซึมเศร้าแต่มีอาการทางจิตเวชร่วมอยู่ด้วยอันนั้นเนี่ยน่าจะเป็นไปได้
ที่การมีการการฆ่าศพแต่ถ้าเป็นผู้ป่วยซึมเศร้าอย่างเดียว
จะนึกถึงแต่ตัวเองซะส่วนใหญ่ ไม่ไม่มีทำ ซึ่งเขาบอกว่ามืดละครเด็กก็ทำความสะอาด
จนสะอาดหมดเลยนะฮะแล้วก็ทะเลาะกับแม่ตัวเองจนตอนตอนประมาณสักสองทุ่ม
ถ้าสมมุติจะฆ่าเนี่ยก็ฆ่าประมาณสักสองทุ่มหั่นศพ
ปั่นศพกว่าจะเสร็จเนี่ยกว่าตีสี่นะฮะ
เอาเวลาที่ไหนแบบว่ามาทำความสะอาดบ้านได้เร็วขนาดนั้น
เขาบอกว่าจริงแล้วมันมีข้อสงสัยอีกเยอะพอสมควร
อันนี้คือข้อมูลใหม่ที่สรุปนะครับก็คือว่าเพื่อนบ้านเล่าให้ฟังว่า
ตอนหัวค่ำได้ยินเสียงทะเลาะกันมีเสียงดังตีสี่
ได้ยินเสียงปักปักปักปัก ไอ้ปักปักปักปักตอนตีสี่เนี่ยน่าจะเป็นช่วงเวลาที่
หั่นศพสับกระดูกไอ้ปักนึกนึกถึงคุณไปที่
ตามแผง ตามแผงหมูออกมาตึกตึกตึกคือแบบว่าเหมือนหั่นหั่นเนื้อหมูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
ว่าอย่างประมาณสักตีสี่ได้ยินเสียงปักปักปักไม่รู้ว่าเป็นการสับกระดูกหรือเปล่า
นะครับแต่ปกติเขาบอกแม่ลูกคู่นี้เป็นแม่ลูกที่รักกันดีนะ
เพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงเปิดน้ำในห้องน้ำตลอดเวลาอันนี้คงจะเป็นการทำความสะอาด และฆ่า หันศพ นะฮะ อ๋อได้ยินเสียงปั๊มน้ำ
แล้วก็เพื่อนบ้านเนี่ยได้ยินเสียงปั๊มน้ำปั๊มน้ำคือเปิดน้ำตลอดมันก็จะมีปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลา
เพื่อปั๊มน้ำทำงานตลอดเวลามีชิ้นส่วนมนุษย์หน้าอกพร้อมซิลิโคนอยู่ในชักโคก
ที่เขาแบบเมื่อวานนี้เนื่องจากซ่วมกดเท่าไหร่ก็กดไม่ลงก็เลยทำการทุบชักโครก
ปรากฏว่าพบหน้าอกแล้วก็ซิลิโคนอยู่ในชักโครกชั้นสองของบ้านนะฮะ
มีหัว หัวนะฮะขาท้องใส่ถุงพลาสติกเนี่ยยัดใส่ช่องฟรีซเอาไว้ โอ้โห
ก็คือหัวเนี่ยก็คือใส่ขาท้องเนี่ยก็คือใส่ช่องฟรีสเอาไว้
กู้ภัยบอกไม่มีคราบเลือดเลยแต่เวลาใช้สารเคมีในการตรวจบอกโอ้โหเต็มห้องน้ำเลย นะครับ
แล้วก็กู้ภัยบอกว่าตอนไปถึงเนี่ยคือศพอะแข็งแล้ว ก็นานแล้วก็ใส่ฟรีสไปแล้วนะครับแล้วเพื่อน ก็นานแล้ว
บ้านที่เพื่อนเพื่อนมาที่บ้านเนี่ยเจอลูกชายอารวาสว่าแม่หายไปไหน
แต่ผมรู้ว่าจะไปตามหาแม่ที่ไหนมาทำไมกันเยอะแยะนะฮะ
แล้วก็ในสุดเมื่อเจอปุ๊บเขาไปเปิดตู้เย็นปุ๊บลูกชายก็เลยยิงตัวตาย
เขาว่าอย่างนั้นเพื่อนบ้านบอกปกติเนี่ยแม่เนี่ยจะซักผ้าตากไว้หน้าบ้าน
พอเพื่อนมาถึงไม่เจอราวตากผ้าแล้วอันนี้ก็ข้อสงสัยอีก
ลูกชายตอนไหนตาลูกชายเนี่ยมาตายตอนหกโมงเย็นที่โรงพยาบาลนะ
คาดว่าหั่นศพที่ชั้นสองเรื่องเรื่องเนี่ยคาดว่าหั่นศพที่ชั้นสองแล้วเอาศพลงมาใส่ตู้เย็นในชั้นล่างนะฮะ
เพื่อนบอกว่าหาที่นอนห้องนอนก่อนแต่เห็นกระเป๋าเนี่ยเห็นของผู้ตายอยู่บนห้อง
เลยลงมาหาทั่วบ้านก็ไม่เจอจนไปเจอในตู้เย็นนั่นแหละว่าเป็นศพไปแล้ว
อย่างล่าสุดครับณวันนี้ตอนนี้ ก็เป็นคดีที่หลายคนเนี่ย
ให้ความสนใจกันพอสมควร ซึ่งทางตำรวจเองก็ออกมายืนยัน
ตำรวจเองออกมายืนยันเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ว่าน้องกายเนี่ย ฆ่าหันศพ
แล้วก็จับแม่ตัวเองเนี่ยยัดตู้เย็น นะฮะสิ่งที่บ่งบอกได้ดีที่สุดตอนนี้คืออะไร
กล้องวงจรปิด กล้องวงจรปิด เราย้อนกลับไป คุณศิระน้องศิระสมเดช หรือกาย ถูก อ่าฮะ
อายุเนี่ยยี่สิบเองนะฮะ อายุเพิ่งยี่สิบเป็นนักศึกษาชั้นปีที่สอง
วิศวะคอมพิวเตอร์มหาวิทยาลัยที่ชื่อดังเลยล่ะ การศึกษาของเด็กดี นะฮะ
เหตุฆ่าหันศพนางสาวยุรีเถาวัน หรือติ๊กติ๊กเป็นใครติ๊กคือแม่
ติ๊กคือแม่แม่อายุเพิ่งยี่สิบสี่สิบสองโดยการนำชิ้นส่วนอวัยวะยัดตู้เย็น
ภายในบ้านพักนะฮะอย่างที่บอกว่าซอยท่าข้ามเนี่ยแหละแล้วในที่สุดเมื่อคนมาเจอศพแม่ปุ๊บ
สิ่งที่น้องเขาทำได้คืออะไรตัดสินใจปลิดชีวิตตัวเองด้วยการเอาปืนของแม่เนี่ยมายิง
ความคืบหน้าที่สุดวันนี้คนไทยเกือบเจ็ดสิบกว่าล้านคนฉันเชื่อว่าเกือบสี่สิบห้าสิบล้านคนติดตามข่าวนี้กันอยู่ ติดตามข่าวนี้กันอยู่ แน่นอน ครับ
ซึ่งเขาบอกอย่างนี้ น้องศิระมีอาการป่วยเป็นโรคซึมเศร้า และต้องเข้ารับการรักษากับหมอมาเนี่ยกว่าสองปีแล้ว
ความคืบหน้านะฮะพลตำรวจตีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์เนี่ยรองผบชนเนี่ยนะฮะเผยว่าหนึ่งพบอาวุธปืน นะฮะพบอาวุธมีดที่พบภายในบ้าน
เจ้าหน้าที่เนี่ยเก็บไปตรวจสอบทั้งหมดรวมถึงค้อนด้วย รวมถึงค้อนด้วยนะครับซึ่งเชื่อว่าทั้งหมดจะใช้เป็นอุปกรณ์ในการชำแหละศพ อืมครับผมอืม
ทั้งหมดน่าจะเป็นอุปกรณ์ในการชำแหละศพโดยจากพยานหลักฐานเชื่อได้ว่าเขาใช้อุปกรณ์เหล่านี้แหละในการชำแหละศพแม่ตัวเขาเองถ้าเป็นตัวเขาเองนะฮะ
ทางด้าน ทางตำรวจบอกอีกต่อนอกจากนี้มีพยานมีพยานหลักฐาน มีเพียงแม่ลูกอยู่ที่บ้านสองคนแม่ลูกเท่านั้นเอง
ยังไม่มีใครเข้ามาในบ้านได้เลย เนื่องจากอะไรเขาตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
ตั้งแต่วันเสาร์นะฮะจนถึงวันจันทร์ไม่มีบุคคลอื่นเข้าออกจากบ้านนอกจากแม่ลูกเจ้าของบ้านสองคนเท่านั้น
ซึ่งคาดว่าเวลาในการฆาตกรรมนี้ น่าจะเริ่มฆาตกรรมตั้งแต่สองทุ่มเป็นต้นไป
ตำรวจก็บอกว่าส่วนเพื่อนบ้านของแม่ที่เข้าไปเจอศพคนแรกเพื่อน ของแม่ ก็คือเพื่อนที่ทำอาชีพเดียวกัน นะครับ อา ครับครับ
เพราะว่าติดต่อคนตายไม่ได้ติดต่อคนแม่เนี่ยไม่ได้เลยมาตามที่บ้านก่อนเจอลูกชาย
ลูกชายท่าทางครั้งแรกที่ไปก็มีพิรุษ มีพิรุษไม่ให้เข้าบ้านไม่ให้เข้าบ้าน จึงแจ้งตำรวจแล้วก็ไปพบศพในตู้เย็นนั่นแหละ
ซึ่งพยานที่เจอศพคนแรกเนี่ยได้เปิดดูทั่วบ้านเลยทั้งตู้เสื้อผ้านะครับแล้วก็ทุกห้อง
เนื่องจากมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมลูกชายเขามีพิรุษ
ดีนะไม่เอาปืนยิงคนนี้ ถ้าปี๊ดขึ้นมานะเอาปืนยิงเพื่อนน่ะวาย ถูก
พยานไม่ได้เปิดดูเฉพาะในตู้เย็นตำรวจกล่าวยืนยันว่า
ผลจากการชนะสูตรศพแม่พบว่าการหั่นศพใช้วิธีนำมีดฮะ
ฟังวิธีของเขานะฮะใช้มีดมาวางแล้วใช้ค้อนตอก โอ้โหมด
ใช้มีดเนี่ยมาวางแล้วก็ใช้ค้อนเนี่ยตอก นะฮะเพราะบนลอย
เริ่มกระจายโดยทั่วไปโดยนำชิ้นส่วนศพที่หายไป
ใส่ชักโครก แล้วก็โดยนำชิ้นส่วนศพล้างในห้องน้ำ
จากนั้นก็นำชิ้นส่วนทั้งหมดล้างเลือดให้สะอาด
แล้วเอาชิ้นส่วนแม่ก็คือคนชิ้นส่วนทั้งหมดก็คือแม่ของตัวเอง
มาใส่ถุงพลาสติกครับแล้วเอาชิ้นส่วนทั้งหมด
มียาวนานมากแล้วก็เอาชิ้นส่วนทั้งหมดเนี่ย
เข้าไปในตู้เย็นส่วนที่มีการเฉือนเต้านมนั้น
คาดว่าไม่สามารถเอาชิ้นส่วนเข้าตู้เย็นได้
เลยต้องเฉือนเต้านมออกเพื่อจะทิ้งในชะโคกนะฮะ

เพื่อจะทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเล็กพอที่จะใส่ตู้เย็นได้
ซึ่งวันนี้ก็คงจะไม่มีใครได้รู้ความจริงอีกแล้วด้วย
เพราะว่าคนตายพูดไม่ได้อีกแล้ว

ว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นเพียงคนเดียว
ก็คือน่าจะเป็นลูก

ซึ่งสรุปคำสัมภาษณ์สั้น
ของตำรวจก็สรุปได้อย่างนี้ว่า

ตั้งแต่สองทุ่มจนถึงเที่ยงคืน

จนถึงไม่ใช่เที่ยงคืนเที่ยงเที่ยง เที่ยงวัน
ที่พบศพนั่นแหละก็คือพบตอนเที่ยง

สองตำรวจเห็นตอนลูกชายเป็นคนยิงตัวเอง
อันนี้คือข้อสรุปใหม่ทั้งหมดนะครับ

ครับสามจุดชำแหละศพ

ไม่พบรอยเลือดด้วยตาเปล่า

หลังจากชำแหละศพปุ๊บเด็กทำความสะอาด

หลังจากที่ใช้สารเคมีนะครับพบ

มีแต่รอยเลือดหมดเลยเต็มห้องน้ำเลย

คำถามว่าชิ้นส่วนที่หายไปมีอะไรบ้าง

ช่วยในการหั่นศพ

เพื่อมีการ กระแทกลงไป
กระแทกลงไปให้มันรุนแรงขึ้นมาหน่อยนะครับ

ไม่พบยาเสพติดในร่างกายลูกเลย

ทำอะไรไม่ได้แล้วเนอะ ก็

อีกปมหนึ่งเหมือนกันมีมีมีมีมีเพื่อนเนี่ยแฉอีกปมแล้วกันว่า
แม่ลูกทะเลาะกันนะเพราะว่าอาจจะมีเพราะผู้ชายเนี่ย
มาจีบแม่เขา แต่โดนลูกไล่ตะเพิดออกไป อืม
คือเพื่อนเขาก็มาแฉอีกหนึ่งปมนะฮะตอนนี้ว่า
แม่ลูกเนี่ยทะเลาะกันเพราะผู้ชายมาตามจีบแม่
แต่โดนลูกไล่ตะเพิดออกไปคือ
คุณยุรีเถาวันอย่างที่บอกกันนะฮะกับลูกชายเขาคุณศิระเนี่ย
เป็นครูซึ่งสนิทกับคุณติ๊กคุณติ๊กก็คือผู้ตายเนี่ย
ได้ให้สัมภาษณ์กับทางสื่อนะครับว่า
ทราบข่าวเรื่องติ๊กถูกลูกชายฆ่าเมื่อเช้า
จึงขี่รถมาดูที่บ้านหลังนี้เพราะตนสนิทกับติ๊กมาก
ฉันได้คุยกับติ๊กเป็นครั้งสุดท้ายคือติ๊กโทรมาหา
บอกว่ามีเรื่องกุ้มใจมากเพราะก่อนหน้านี้มีผู้ชายมาตามจีบติ๊ก
พ่อติ๊กก็ยังถือว่าดูดีนะอายุเพิ่งสี่สิบสอง
แต่น้องกายก็คือลูกชายเขาเนี่ยหึงหวงแล้วก็ด่า
แล้วก็ไล่ตะเพื่อผู้ชายคนนั้นออกจากบ้านทำให้ติ๊กมีปากเสียงกับลูกชาย
เขาบอกอย่างนั้นผู้สื่อข่าวมีปากเสียงกันเยอะไหมมีทำร้ายร่างกายกันบ้างไหม
เพื่อนของติ๊กกล่าวว่าไม่ถึงขั้นทำร้ายร่างกายกันแค่มีปากเสียงกันเฉย
แต่ติ๊กกุ้มใจมากเพราะว่าไม่อยากจะมีปัญหากับลูก
เพื่อนผู้ตายเขายังบอกว่าไงอีกรู้ไหมครับก่อนหน้านี้เคยมีทะเลาะวิวาทกันแล้วนะ
มีเรื่องที่น้องกายติดพนันเกมในออนไลน์ คือติดพนันเกมในออนไลน์ติดติดพนันเกมในออนไลน์ อืม
แล้วไม่มีเงินจ่ายแต่ติ๊กก็ตักเตือนแล้วก็เล็กน้อยคิดว่าไม่น่าจะเป็นสาเหตุนี้หรอก

เด็กชายปารมินปาธวาสหรือน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สเนี่ยอายุเพิ่งห้าขวบนะฮะ
หายตัวไปจากบ้านแต่ยี่สิบสามพฤศจิกายนที่ผ่านมา
หลังจากที่โดนปู่เนี่ยพูดเสียงดังใส่นะ
แล้วก็เออแล้วก็ส่งเสียมให้เพื่อปู่เนี่ยจะเอาเสียมเนี่ย

แล้วน้องเฟิร์สคงน้อยใจนั่นแหละแล้วก็เดินหายออกไปจากทุ่งนา
ปู่ก็กำลังขุดหาปูนาอยู่เดินหายไปพร้อมกับหมา
เดินหายไปพร้อมกับสุนัขคู่ใจ หมาชื่อไอ้ตุ๋นนะฮะ
โดยเย็นวันนั้นมีเพียงสุนัขที่เดินทางกลับมาบ้าน
ส่วนน้องเฟิร์สเนี่ยหายไปขนาดที่ไม่ทราบชะตา
คือสองวันเต็มแล้ว ญาติญาติก็ตามหาแบบพลิกแผ่นดินเลยฮะ
ที่บ้านพักของน้องเฟิร์สเด็กชายวัยห้าขวบเป็นคนอุดรธานีเนี่ย
ชาวบ้านได้เตรียมการที่จะออกค้นหาตามจุดต่าง
ต้องสงสัยโดยเฉพาะที่รำห้วยกุดครับ
ซึ่งลำห้วยกุดมีความยาวประมาณหนึ่งกิโลเมตร
อยู่ในภายวัดกู่แก้วรัตนารามที่เขาเชื่อว่าเป็นมิติ เป็นมิติ
เชื่อว่ามีสิ่งลี้ลับเนี่ยบังตาอยู่
โดยชาวบ้านเกือบร้อยออกตามหาในลำห้วยในป่าภายในวัด
ร้องเรียกหาน้องเฟิร์สกันแล้วก็มีการ ทำพิธีนะครับ
เชียงคล้องเหรอฮะเชียงคล่องนะครับเชียงคล่อง
ตามความเชื่อเพื่อไล่หาจุดที่น้องเฟิร์สหลบซ่อนตัวอยู่ตามความเชื่อ
ต่อมาทางผู้กำกับการสืบสวนสถานีตำรวจภูทรกู่แก้วเนี่ย
ได้นำตำรวจค้นหาตามกุฏิพระสงฆ์อีกสิบหลังจนครบถ้วน
จนถึงวันนี้ไม่มีใครพบน้องเฟิร์สแต่อย่างใดนะฮะ
สำหรับเรื่องของความเชื่อที่ถูกสิ่งลี้ลับบางตาเป็นความเชื่อของชาวบ้าน
แต่ตำรวจได้ตั้งไว้สามประเด็นคือหนึ่งเด็กถูกลักพาตัว
สองเด็กอาจจะจมน้ำสามหรืออาจจะไปอยู่บ้านญาติในลำห้วยกุดยาวประมาณหนึ่งกิโล
แต่ถ้าจมน้ำป่านี้ต้องอืดใช่ไหม

สุนัขก็ไม่จนก็วิ่งหาใหญ่เลยเนาะ
อะข่าวเจอล่า อ๋อล่าสุด
เจอแล้วแต่น้องเสียชีวิตไปแล้ว ด้วยด้วยอะไรอะคะเสียชีวิต ตรงลำห้วยนะครับตกน้ำเหรอลูก ตกน้ำ
ล่าสุดเจอน้องแล้วนะฮะแต่กลายเจอเป็นศพแล้ว ก่อนไปสักนิดนึงนักท่องเที่ยวฮือฮากันหน่อยไหมฮะ เรียบร้อย

เป็นที่เที่ยวได้อย่างแบบว่าถูกใจ

เที่ยวยอดฮิตก็คือดอยอินทนนท์ นะคะแน่นอน

ขณะนี้ยังไม่ใช่เนี่ยฤดูกาลนะคะ

ว่ายอดดอยเนี่ยสูงสุดต่ำสุดไปที่
องศากับสูงสุด สิบหก องศา
กิวแม่ปานก็หกองศานะคะ

ที่ทำการต่ำสุด สิบ องศา
แล้วก็สูงสุด ยี่สิบห้า องศานะคะ

เหมือยขาบนะเขาเรียกว่าเหมือยขาบเนี่ย

ตอนนี้เขาบอกว่านักท่องเที่ยวนะคะทั้งหมดเนี่ย
ประมาณ สามพัน กว่าแบ่งเป็นชาวไทยก็ สองพันสามร้อย นะฮะประมาณนะ
แล้วก็ต่างชาติประมาณแปดร้อยกว่าคนนะคะ
แห่กันขึ้นไปค่ะก็ได้เรื่อยนะคะจนปีใหม่ค่ะ

บางคนก็ไปญี่ปุ่นแต่ตอนนี้ใครที่ไม่ได้ไปก็นี่แหละค่ะ

เจอแน่นอนอันนี้ก็สถานที่ท่องเที่ยวนะคะ

โคกคู่แต่ไร้ที่กั้นฮะ
กั้น ครับผมตรงนี้ แล้วใครจะกล้า
ก็ลองดูฮะจ้าเอ๋กันได้ฮะนะครับผมช่วงหน้าสักครู่เดียวครับผม ค่ะ

ทำไมฆ่าแม่ตัวเองได้ แล้วก็
อีเปรี้ยวฆ่าหันศพอย่างนี้ทุกคนยังให้ความเห็นว่า

เลื่อยยังว่าเออแต่บางตอไม่ใหญ่มาก
ถูกแล้วก็เนี่ยอย่างที่มดดำบอก

ทะเลาะหลายทีแล้วไม่เพิ่งทะเลาะนะ

บันดาลโทษะขนาดนั้น ฆ่าปุ๊บแล้วหั่นศพทำไม

อาจจะเก็บไว้แล้วก็เดี๋ยวค่อยทยอยทิ้ง
อาจจะไม่ได้คิดว่าตัวเองจะต้องฆ่าตัวตายหรือเปล่ามด

ก็คือคิดว่าฟีดไว้เพื่อไม่ให้ส่งกลิ่น
พอไม่ส่งกลิ่นปุ๊บเสร็จเดี๋ยวค่อยทยอยเอาเอาศพไปทิ้ง
เอาศพไปทิ้งแต่พอมีคนมาเจอเรื่องแดงปุ๊บ
ตกใจ แต่เขาบอกว่าบ้านตรงเนี้ย
มันเหมือนมีอาถรรพ์ถ้าสมมุติคนเราบอก

สองบ้านหลังนี้เคยมีการฆาตกรรมอย่างนี้อยู่แล้ว

วันนี้ที่คนก็แชร์กันเยอะเลยนะ
หนึ่งรู้สึกจะมีการหยุดอยู่อยู่บนทางสามแพ่งอะไรอย่างเงี้ยว่าเออ
กำลังนั่งดูข้อมูลอยู่เนี่ย
ว่าอยู่ในทางสามแพ่ง
แล้วก็เหมือนแบบบ้านหลังเนี้ย
เคยมีคนตายอยู่แล้วเคยมีคนตายลักษณะอย่างนี้

อืมตรงนี้ก็เป็นความเชื่อ
แต่เราก็ไม่รู้ว่าจริงเท็จประการใด
อันนี้ก็คือเป็นเรื่องที่คนเขายังติดตามกันอยู่เยอะเหมือนกัน ครับผม
เอ้าเราไปกันต่อกันดีกว่านะฮะ

เจิมนะ วงเขาเลยออกมาพูดว่านี่มันเป็นแค่
บัติเหตุมันเรื่องของเรื่องเรื่องนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ทุ่งเต็มร้อยช้างน้อยเพชรบุภาเนี่ย
ได้มีการโพสต์ข้อความประนามวงหมอลำวงหนึ่ง
หลังจากที่มีการโพสต์รูปแล้วก็คลิปนะฮะโปรโมทวง ครับ
ซึ่งเป็นภาพแดนเซอร์สาวชุดสีแดงแดง ชุดสีแดงเนี่ย นี่ฮะ
เต้นเด้งคล่อมหน้าคนดูคล้ายกับกำลังเล่นท่ายากๆอยู่ ครับ
ทำให้เกิดเสียงวิพากษ์วิจารณ์นะฮะถึงความเหมาะสมในวงดนตรีนั้น
ล่าสุดนำชัยไทยอีสานหัวหน้าวงเนี่ยได้มีการโพสต์ข้อความนะครับ
แจ้งถึงเหตุการณ์ดังกล่าวด้วยว่าขอโทษสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
พร้อมยืนยันว่าทีมงานไม่ได้ตั้งใจให้มันเกิดแต่เป็นเพราะอุบัติเหตุ
เนื่องจากแดนเซอร์ที่กำลังเต้นอยู่เนี่ยเกิดพัดตกลง
นี่ไงพี่เขาไปช่วยไว้ฮะเขาไปช่วยไว้ครับ

น้องขาหักแขนหักนะนี่สละตัวเองไว้ไปช่วยไว้

นะแล้วก็จากการตรวจสอบเพราะว่านอกจากคลิปสยิวของแดนเซอร์ชุดแดงแล้ว
นี่นี่นี่อ๋อนะฮะ อันนี้แหละ

น้องตกจริงหรือเปล่าอืม

ก็มันเป็นตกช่วงจังหวะก้นจ้ำเบ้าไงมด

พี่เขาเห็นพี่เขากระโดดตัวปุ๊บอะเอาหน้าเข้าไป

อันนี้คือการเซฟช่วยตัวเองด้วย

เออเออทำไมมาเต้นถึงขอบเวที

นะครับตรงไหนนะฮะ
เพื่อน แม่เขาเห็น ประตูตู้เย็นปิดไม่สนิทเพื่อนแม่เห็น
เพื่อนเลยเดินไปเปิดดูตู้ อ๋อมันแง้ม อ๋อ ไม่ได้อยู่ดีๆพุ่งไปที่ตู้เย็น

ก็เลยไปเปิดดู นะช่องฟิตมีอะไรนี้ เออ อืม

งูเหลือมยักษ์โผล่ขึ้นมานะคะ
ที่ยอดเสาไฟฟ้าของเกาะกลางถนนนะคะ

ที่ไหนที่กระบี่นะคะ

เมื่อรถกระบะมีรถกระบะเข้ามาถึงเนี่ยนะคะ

ใหญ่ไหมล่ะ โอ้ใหญ่มากฮะ

นะคะก็ได้ประสานเทศบาลกระบี่
นำรถกระเช้าเข้ามายังจุดดังกล่าวเมื่อ

จราจรกลางถนนชั่วคราวค่ะ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยจะนำไม้คล้อง
งูไปคล้องงูตัวดังกล่าวนะคะก็

พบว่าเป็นงูเหลือมขนาดใหญ่ยาวสี่เมตรนะคะ
หนักสิบห้ากิโลกรัมค่ะ โอ้โหตัวใหญ่มาก
นำไปใส่กระสอบแล้วก็ปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะคะ
สาเหตุที่งูเลื้อยขึ้นมาแล้วก็ไปอยู่บนเสาไฟฟ้าอย่างนี้นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็คาดว่าเลื้อยไปหาอาหาร
พวกจิ้งจกตุ๊กแกที่เกาะกินแมลงอยู่ใช่เสาไฟตอนกลางคืน
แต่เมื่อขึ้นไปแล้วเนี่ยไม่สามารถที่จะลงมาได้นะคะ

ครับ บาง อ่า ขณะที่บางคนบอกว่างูเหลือมนะคะ
น่าจะเลื้อยไปนอนอาบแดดก็เป็นไปได้แหมอารมณ์ดีเนาะ

สำหรับงูเหลือมที่เลื้อยขึ้นไปบนเสาไฟฟ้ากลางถนนครั้งนี้นะคะ
ถือว่าสร้างความฮือฮาให้กับผู้พบเห็นเป็นอย่างมากนะคะ
เพราะว่าไม่เคยเจอเคยเจออะไรแบบนี้มาก่อน

กิโลสิบห้ากิโลถือตัวใหญ่มาก ดูตอนที่เขาจับแล้วเนี่ย เนี่ยขึ้นไปอยู่ดูสิ

เนี่ยดูนะฮะตัวลำตัว โอ้ยนางแข็งแรงนะ

โอ้โหนี่ฮะวัดได้เลย ใหญ่มาก ใหญ่ดูสิใหญ่มาก
ตรงนี้นะครับ นะครับ นะคะ
เดียวเองจับลงมาข้างล่างปุ๊บเนี่ยแม่ค้า แม่ค้าลอตเตอรี่ก็ชาร์จถึงตัวงูเลย
แล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นก็ทำการเปิดการทำการขายเลย

อย่างนี้ถือว่าถือว่าไม่เด็กนะ

แล้วก็สิบห้ากิโลก็สี่หนึ่งห้า
ค่ะก็เอาไปคืนสู่ธรรมชาตินะคะ

ชักโคกคู่ไร้ที่กั้นแชร์กันว่อนเน็ตเลยทีเดียว
ยังคงมีอะไรพิลึกที่ยังคงมีอะไรที่พิลึก
แล้วก็ไม่พร้อมในหลายเรื่องนะครับสำหรับกีฬาซีเกม
ครั้งที่ สามสิบ ที่กรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์นั่นเองครับ
ล่าสุดเนี่ยแฮงเจลโมวิโดนักข่าวสาวชื่อดังของฟิลิปปินส์
มาดูการปรับปรุงห้องน้ำใหม่ของสนามริซาวสเตเดียม

ซึ่งคลิปนี้เนี่ยกลายเป็นไวรัลไปทั่วประเทศนะครับ
แล้วก็มีผู้ชมกว่า สี่จุดห้า แสนครั้งภายในเวลาไม่ถึง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ดูครับนี่ฮะมาเหงาก็อยู่ด้วยกันคู่ก็นั่งคุยไปนะครับ

คือโดยคลิปนี้เนี่ยเผยให้เห็นว่าฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับ
ซีเกมเนี่ยติดตั้งชะโคกสองตัวอยู่ข้างกันในห้องน้ำหญิง
โดยที่ไม่มีสิ่งกีดขวางใดมากั้นชะโครกทั้งสองตัวดังกล่าว
ราวกับว่าสามารถใช้งานได้พร้อมกันถึงสองคนในห้องเดียวนั่นเองนะครับ
หลังจากคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีผู้ใช้ทวิตเตอร์รายอื่น
มาทวิตพร้อมแสดงความคิดเห็นอย่างเป็นอย่างมาก
ซึ่งส่วนใหญ่ก็จะเป็นไปทางที่ขบขันล้อเลียนเช่น ว้าว
ฉันว่านี่เป็นการแบ่งให้ทั้งผู้ชายและผู้หญิงกระชับความสัมพันธ์กันอะไรแบบนั้นหรือเปล่า
หรือการแบ่งปันคือการห่วงใยนะฮะ
มีถังขยะกั้นแล้ว ไม่ใช่มันจะเข้ายังไงวะ
ก็เข้าคู่เลยไงมด เข้าคู่เลย
เหมือนเหมือนห้องอาบน้ำแบบทหารป่ะเวลานี้เขาก็ใช้ด้วยกันรวมกันหมดเลย
แต่ถ้าเป็นตามร้านเหล้าก็จะเป็นอีกข้างหนึ่งเป็นห้องเป็นชักโครกข้างหนึ่งเป็นที่อ้วก
เหรอ นะครับผมนะตรงนี้
ถ้าสมมุติว่าเพื่อนซีกันเข้าได้พี่เช้าว่าไม่มีปัญหาหรอก
แต่ถ้ามันไม่ใช่เพื่อนซีกันเนี่ยสิจะทำยังไงนะครับผมนะฮะ
อย่างไรก็ตามครับผู้ใช้ทวิตเตอร์รายหนึ่งได้ออกมาบอกว่า
ชักโครกคู่แบบนี้ชิดแบบนี้เป็นมาตรฐานโอลิมปิกของรัสเซียมานานแล้ว
นะครับ ไม่ต้องไปคิดแทนเขา เขาอาจจะไม่คิดอะไรเหมือนเรา เนี่ยที่รัสเซียเขาก็ทำไว้
นะครับผมก็บอกว่าใช้สะดวกใช้ทีคู่เลยนะครับจะได้ไม่ต้องเสียเวลา
มีข่าวเช้าออกมามากมายส่วนใหญ่เป็นเรื่องการบริหารการจัดการที่ค่อนข้างย่ำแย่ของฟิลิปปินส์นะครับ
โดยเฉพาะสิ่งอำนวยความสะดวกต่างไม่ว่าจะเป็นที่พักนักกีฬาการเดินทางอาหารสนามซ้อม
หรือแม้กระทั่งห้องแถลงข่าวที่ไร้ประสิทธิภาพไม่สมศักดิ์ศรีหน้าที่เจ้าภาพนั่นเอง

งานกาชาติพี่ผัดเนี่ยค่ะสิบวัน สิบวัน
เขาบอกว่าอันนั้นไม่เท่าไหร่เราก็รู้นะคะว่าในงานมีอะไรบ้าง
แต่ที่สำคัญที่เห็นก็คือขยะขยะในงานกระชาตินะคะ
วันเนี่ยได้ สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตันนะคะ

เยอะนะคะนายชาตรีวัฒนะ พันกิโล ตันหนึ่งมันพันกิโล
ใช่ค่ะ สิบตัน หมื่นสิบ สี่หมื่น
ตันเท่ากับหมื่นโล

เขาบอกผู้อำนวยการสำนักสิ่งแวดล้อมกทมนะคะ
เปิดเผยว่าตามที่งานกาชาติมีกำหนดจัดทั้งหมดเนี่ยนะคะ

เขาบอกว่าสำนักสิ่งแวดล้อมกำจัดขยะมูลฝอยเนี่ย
เขาบอกว่าที่อย่างที่บอกพระมีอาสาสมัครเนี่ย
คอยแนะนำการคัดแยกขยะทำอย่างนั้นอย่างนู้นอย่างนี้

พบว่าตลอดระยะเวลาของการจัดงาน สิบ วัน
ปริมาณขยะมูลฝอยเก็บได้รวมทั้งสิ้น สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด ตันเฉลี่ยวันละ สี่สิบสอง ตันค่ะ
แยกเป็นขยะทั่วไปร้อยละ เก้าสิบห้าจุดหก ขยะรีไซเคิลนะคะร้อยละ สอง
ส่วนที่เหลืออีกก็เป็นขยะทั่วไปอีก หนึ่งจุดห้า ร้อยละ หนึ่งจุดห้า นะคะ

เราว่าคนที่แยกจริงไม่เยอะหรอก
เพราะบางทีเนี่ยบางคนงงค่ะว่าไอ้ที่อยู่ในมือเนี่ยมัน
มันขึ้นหรือไม่ขึ้นมันบางทีเขาพอคิดไม่ออกเขา
เอาจริงไอ้ขวดเขิดอะไรมันยังพอทำได้
เขาบอกอาหารปัญหาหลักเลยนะที่ทำให้ดูสกปรกคืออะไรรู้ไหม

วันนี้เศษอาหารเกาหลีเขามีวิธีการแก้ที่แบบว่าดีมาก

มันจะกลายเป็นปุ๋ยขึ้นมาแบบว่า

หมื่นแต่เขาคนเกาหลีรู้สึกเขาจะแบบว่าใช้ ใช้ ยอม
ใช้รถทำราคาให้มันถูก
ก็เหมือนซื้อแอร์แอร์เครื่องหนึ่งไว้ในบ้าน

พอเอาขยะพวกอาหารการกินที่เปียกๆใส่ไปมัน

ม่ากรอบเลยค่ะ

ประเทศไทยมีร้านอาหารญี่ปุ่นมากกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นมี

ประเทศไทยเป็นประเทศที่มีร้านอาหารญี่ปุ่นมากกว่าที่ประเทศญี่ปุ่นประเทศเขาเอง

บ้านเรามีพวงพริกให้ให้ปรุงด้วย
เพราะฉะนั้นเขาบอกประเทศไทยสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณจะต้องเอาเครื่องไอ้ตัวเนี้ย

ขนาดเครื่องนิดเดียวยังต้องสามหมื่นเลยนะ

แต่ว่าอย่างที่บอกว่าต้นทุนยังแพงอยู่
แล้วก็ต้องมีการเรียนรู้ในการใช้เครื่องด้วย
เพราะว่ามันก็ไม่ได้แบบง่าย
มันต้องดูแลเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ

น้องนุ่นเขามีเป็นคอกเอาไว้ ที่สนามสนามหน้าบ้านเขา อ่าฮะ

ให้กับเนี่ยต้นไม้ที่อยู่ในบริเวณบ้านเขา

มันดีๆเสร็จแล้วเขาก็โยนเศษอาหารลงไป

เครื่องนี้มันดีจริงคือดีสำหรับคนที่อยู่ทุกวันนี้

หมายถึงว่าวันหนึ่งเศษอาหารปุ๊บคุณคิดดูว่าเศษอาหารหมักหมมหมักหมม
มันคือขยะแบบว่าที่นำมาสู่โรคภัยไข้เจ็บด้วยนะ

ถ้าสมมุติเรามีเครื่องตัวนี้ทำเป็นปุ๋ยได้
หรือรัฐบาลสามารถทำให้มันถูกลงได้

ทุกบ้านเท่ากับพวกเราผลิตปุ๋ยกันเอง
มันอาจเป็นก้อนได้ด้วยนะมดดำอาจเป็นก้อน

แต่อย่างที่บอกว่ามันยังแพงอยู่นะคะ
ช่วยกันคนละไม้คนละมือ วิศวกรไทยเก่งๆอะตามโรงเรียนอาชีวะลองคิดดู
เพราะว่าครูไทยเก่งเยอะครูโรงเรียนอาชีวะเก่งเยอะหล่อด้วย
อวสานมื้อเที่ยงครับ นะครับอ้าวทำไมฮะ
ก่อนเจอไส้เดือนในถุงปลาร้าครั้งนี้หนักกว่าเดิมเป็นงูเลยฮะ

งูเจองูช็อกหนักกว่าเดิมเนี่ย
ได้โพสต์ข้อความว่าการุณารักษาความสะอาดด้วย
คิดถึงผู้บริโภคด้วยนะไม่อยากเจอแบบนี้แล้ว
ปลาร้างู คอแข็งเลยฮะพี่น้องฝากแชร์ด้วย โดยผู้โพสต์คือ ไม่ใช่หน่อไม้อะครับ
คุณธีรวุฒินะฮะคะเรรำอายุยี่สิบเจ็ดปีเป็นชาวบุรีรัมย์ครับผม
ได้เปิดเผยกับผู้สื่อข่าวว่าตนแล้วก็นายธีรวัตรเนี่ยนะน้องชายฝาแฝดเนี่ย
มาช่วยพ่อแม่ตากข้าวเปลือกที่ลานวัด ที่บ้านโคกประสาท
แล้วก็กำลังเตรียมทำส้มตำกินเป็นอาหารมื้อกลางวันก็ทำส้มตำกินกันอะ ครับ
ขนาดตำเครื่องใส่มะละกอในครกเรียบร้อยแน่นอน
ไฮไลท์มันจะต้องคือปลาร้า เป็นปลาร้าเจ้าดังเลยฮะ นะครับ แซ่บนัว ครับ
จากร้านค้าในหมู่บ้านเนี่ยซึ่งรับมาจากตลาดสดอำเภอใกล้เคียง
ซึ่งกินอยู่เป็นประจำรสชาติแซ่บหลายอร่อยมาก
โดยตนเนี่ยตักเอาปลาร้าออกมาจากถุงใส่ในครกปุ๊บ
เห็นเนื้อชนิดหนึ่งเป็นเส้นยาวลักษณะไม่ใช่ปลา
ตัวเองจึงเขี่ยขึ้นมาดูปรากฏพบเป็นงูตัวเล็กมีเกร็ด
ไม่ใช่ปลาไหล หรือปลาชนิดอื่นที่มีลักษณะตัวยาวฮะเรียบร้อยโอ้
แม่ตนเห็นถึงกับอาเจียนออกมาเลยฮะ โอ้พุ่งสิคะ
เททุกอย่างในครกทิ้งหมดจึงล้มเลิกการทำส้มตำกินทันที
ซึ่งปลาร้าเจ้านี้นะฮะเมื่อปีที่แล้วตนก็เคยเจอไส้เดือนมาก่อนแล้ว
ปีนี้พัฒนาการจากไส้เดือนเป็นงูแล้วฮะตรงนี้
อยากฝากถึงผู้ผลิตให้ระมัดระวังความสะอาด

ยังไงก็ยังคงอุดหนุนเจ้านี้อยู่เพราะรสชาติ
ต่อให้เจองูเจอไส้เดือนฉันยังต้องกิน

มันอร่อยแต่ที่มาเป็นข่าวเพราะอะไร

งูอย่ามีไส้เดือนอีก
งูคงเลื้อยงูคงเลื้อยไปตามกลิ่นอะ
อาจจะเป็นกลิ่นแบบว่ากลิ่นเจอแบบปลาปลาหมักอะไรอย่างนี้อะไรอย่างนี้

ริง ถูกป่ะ ถูกถูก โอ้ย โอ้ยดูนะฮะตามตลาดนะก็ต้องเจอแบบว่าคลาสสิกอย่างนี้
เดี๋ยวนี้เขาถึงทำเป็นขวดไงปลาร้าของคนนู้นคนนี้เห็นไหม
ถูกต้องนะครับผมเพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังกันนิดนึงแล้วกันนะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวกลับมากันตอนนั้นที่คุณตูนวิ่ง
แล้วก็ได้ซื้ออุปกรณ์การแพทย์ วันนี้ได้ใช้งานจริงๆแล้ว ใช่แล้วได้ใช้งาน สุดยอดช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ จ้ะ
ครับผม เห็นไหมเรายังติดตามข่าวกันอยู่ไม่จบไม่สิ้นนะเนี่ย
ค่ะ ยัง ยังไม่จบเลยจริงแม้กระทั่งยอดไลน์ที่ส่งเข้ามาพูดคุยกับเราในวัน ยังไหลมาเทมา
เขาแบบว่าทุกคนก็ตั้งข้อสังเกตกันตลอด
คือมันน่าสงสัยไง
มันเป็นไปได้ถึงขนาดนั้นเลยเหรอ?

ซึ่งเนี่ยระหว่างที่ฉันจัดรายการอยู่เนี่ย

มันก็แปลกก็มีญาติญาติเขาออกมาพูดถึงหลานชายเขาอะนะ

เฮ้ยก็ช่วงเย็นเปิดทีวีดูแล้วก็ทราบว่า

หมายถึงว่าแม่แม่แม่ของผู้ตายอะแม่ก็คือเป็นยายเขาอะ
ยายก็ตกใจเหมือนกันที่ว่าหลานชายได้ทำให้ลูกสาวตัวเองตาย
ที่ผ่านมาหลานชายได้อยู่กับลูกสาว
แล้วก็โทรมาหาบ่อยว่าหลานเป็นโรคซึมเศร้า

ซึ่งที่ผ่านมาก็ได้โทรไปหาหมอแล้วกินยาตลอด
อาการดีขึ้นวันเสาร์ที่ผ่านมาลูกยังโอนเงินมาให้สองพันเลย
แล้วก็โทรมาหาบอกว่ากับฉันอยู่ว่าปีใหม่จะขึ้นมาหานะ
แล้วก็จะพาหลานชายมาด้วยก็ไม่ได้คิดอะไร
เรื่องเกิดขึ้นตนยังไม่เชื่อว่าหลานชายเป็นคนทำ
เพราะที่ผ่านมาแม่ลูกเขารักกันดีมาก
และหลานชายก็เป็นเด็กที่เรียบร้อยและมีสัมมาคารวะมาก
โอ้โหแต่ กล้อง วงจรปิดมัน ก็ไม่มีคนอื่นเข้าไปอันนี้คุณยายเขาพูด

หรือว่าเขาตัดต่อเองได้ป่ะไม่เนอะน้องคงไม่ทำขนาดนั้นเนอะ

ตูนเขาเล่าถึงความประทับใจ
มีผู้หญิงคนหนึ่งมาขอบคุณเครื่องมือแพทย์ช่วยชีวิตสามีเขากลับมาเดินได้
เป็นโครงการที่ทำให้ประชาชนในต่างจังหวัดเนี่ยสามารถเข้าถึงเครื่องมือทางการแพทย์ที่ทันสมัยได้นะฮะ
แล้วนำไปสู่การรักษาพยาบาลที่ทันท่วงที
จนทำให้ผู้ป่วยมีโอกาสหายจากอาการบาดเจ็บเจ็บไข้ได้ป่วย
สำหรับโครงการเก้าคนละเก้าล่า
สุดคุณตูนบอดี้แลมเนี่ยได้เขียนเล่าเรื่องราวประทับใจจากประชาชนคนหนึ่งที่ได้รับประโยชน์จากการใช้เครื่องมือทางการแพทย์เนี่ย
ที่ได้มาจากกิจกรรมเก้าความว่าขึ้นมาคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่
เที่ยวนี้มีโอกาสได้เดินทางไปเยี่ยมชมเครื่องไม้เครื่องมือต่างที่โรงพยาบาลนครพิงค์
ซึ่งเป็นหนึ่งนะฮะในโรงพยาบาลที่เราได้ร่วมช่วยกันมาเมื่อสองปีที่แล้ว
พี่หมอและพยาบาลเล่าให้ฟังว่าเครื่องมือหลายเครื่องได้ช่วยชีวิตคนป่วยมาแล้วหลายชีวิต
จริงแล้วเครื่องผ่าตัดที่ทันสมัยก็ถูกเสริมเติมเข้าไปด้วยทำให้คนได้รับการผ่าตัดที่ดีขึ้นและมีประสิทธิภาพมากขึ้น
และบางทีเนี่ยไม่มีใครอยากจะอยู่โรงพยาบาลนานๆหรอกทุกคนอยากจะกลับบ้านกันเร็วๆทั้งนั้น นะฮะคุณก็จะมีโอกาสได้กลับบ้านกันให้เร็วขึ้น
แล้วก็เตียงคนไข้ที่ทันสมัยสะดวกสบายมากขึ้นจำนวนมากถูกนำมาแทนเตียงรุ่นเก่าที่ชำรุดและทรุดโทรม เครื่องไม้เครื่องมือสำหรับดูแลทารกที่เคยมีจำนวนไม่เพียงพออืม
ก็ถูกจัดหามาเสริมจนตอนนี้คุณหมอบอกว่าสามารถทำงานได้อย่างสะดวกและหายใจได้คล่องขึ้น นี่เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งของเงินบริจาคที่พวกเราช่วยกันคนละเล็กคนละน้อย ครับ
ยังคงมีอีกหลายๆส่วนที่ถูกเติมเต็มและพัฒนาให้โรงพยาบาลนครพิงค์เนี่ยที่เราไม่อาจได้เดินเข้าไปเนี่ย นะครับเพราะเกรงว่าจะรบกวนการทำงานคุณหมอและอาจไปรบกวนคนไข้ท่านอื่นๆซึ่งระหว่างทางเดินกลับมาขึ้นรถเนี่ยนะฮะก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินมาหาผม และพูดกับผมว่าขอบคุณเครื่องมือที่มอบให้กับโรงพยาบาอืมครับครับ ลนะ เพราะเครื่องมือนั้นได้ช่วยชีวิตสามีของเขาให้รอดชีวิตแล้ว ก็กลับมาเดินได้ ผมเลยไปทักทายแล้วก็ถ่ายรูปกับครอบครัวของพี่เขาเป็นที่ระลึกครับอืม โอ้โฮ
กับคุณหมอที่เป็นเจ้าของไข้ซึ่งอยู่ตรงนั้นพอดี และก็ทำให้รู้ว่าความสุขนี้เป็นของทุกคน นะฮะและขอถือโอกาสนี้เล่าสู่กันฟังเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีรอยยิ้มและความสุขไปด้วยกันอันนี้คือคุณตูนเขาก็ว่าอย่างนั้นนะฮะ ฮะ อืมสุดยอดคุณตูน นะครับผม นะฮะ นะครับได้อิ่มใจนะ ชื่น ใจอะ ถูกอันนี้ เป็นแบบ สุดๆของตูนแล้วเนาะ อืมโหโรง พยาบาลไม่เจ็บไม่รู้หรอก โรง พยาบาลเนี่ยนะไม่พอค่ะอืมเนาะ จริงแล้วเครื่องมือหมอเท่าไหร่ก็ไม่พอ อย่างที่เรา บอกว่าทุกวันนะฮะ
คนมานั่งรอเข้าโรงพยาบาลรัฐบาลกันอะ บางทีเป็นมะเร็งมะเร็งระยะสุดท้ายยังต้องนอนอยู่ใต้ต้นไม้อยู่เลย เยอะมาก
รอรอใช่ จ้ะ ต้องมารอคิว นะครับ
อะก็สุดยอดแล้วก็อนุโมทนาสาธุกับพี่ตูนด้วยสิ่งที่พี่ตูนทำก็ถือว่าเป็น
สิ่งที่ยิ่งใหญ่แล้วก็มีค่าสำหรับคนไทยมากนะครับผมนะฮะ
หมากคิมหมากคิม อ้อมแอมวิวาให้รอลุ้นปีหน้าหรือเปล่านะครับ หมากคิม
แบบสุดสำหรับคู่รักคู่เลิฟนะครับผม
หมากปรินแล้วก็สาวคิมเบอร์รี่ที่ว่างจากการทำงานเนี่ย
ก็มักจะมีทริปไปเที่ยวพักผ่อนพร้อมกับมีภาพหวาน

จนถูกข่าวจนเนี่ยถูกข่าวลือว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จะมีข่าวดีสักที
ล่าสุดครับหนุ่มหมากแล้วก็สาวคิมของเรา
ออกมาเปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าตอนนี้เนี่ยเราเรื่อยยังไม่รู้หรอก
ก็ต้องลุ้นกันต่อไปนะครับนะฮะวันหนึ่งอ่าวันหนึ่งเนี่ยเราทั้งคู่ไม่สามารถตอบได้

ที่รู้คือมีงานที่ต้องรับผิดชอบก็มีคุยกันวางแผนกันคร่าว
ส่วนเรื่องอนาคตก็คุยกันเล่นยังไม่ได้จริงจังทั้งหมดนะฮะ
ส่วนเรื่องที่ก็ส่วนเรื่องที่เนี่ยก็ไปดูด้วยกันแล้วก็ตัดสินใจซื้อเลย
เพราะชอบตรงนั้นนะครับแต่ว่าคงไม่ทำเป็นเรือนหอ
คงเป็นทำเป็นที่บ้านที่พักตากอากาศ
เอาไว้พักผ่อนหย่อนใจเวลาไปต่างจังหวัดเท่านั้นเอง
ส่วนที่กรุงเทพเนี่ยก็ดูไปเรื่อยยังไม่ได้ตัดสินใจอะไร

เลยอยากปีใหม่เนี่ยก็อาจจะอยู่ที่เมืองไทยก็ได้
ก็ชอบถ่ายรูปทั้งคู่นะสองคนนี้นะคะ
ก็ซื้อบ้านตากอากาศไว้แค่หลังหลังแบบหุ้นกันซื้อ
ถ้าซื้อบ้านต้องอีกคนนึงด้วยแถมไปเลยค่ะน้องจ๊ะ
จ๊ะคันหูนะคะ ถูกต้องซื้อบ้านใหม่
ซื้อบ้านใหม่จากหลังเก่าที่อยู่มาห้าปีนะ

ถ้าตัดใจขายไปจะมีแต่ปัญหา นะ

อยู่ห้าปีนี้แบบว่าร่ำรวยรวยขึ้นรวยขึ้นนะ

เขาบอกว่ามาอยู่หลังใหม่ใหญ่กว่าเดิมนะคะ
คฤหาสน์มูลค่า ยี่สิบ ล้านค่ะ
นักร้องลูกทุ่งชั่วโมงนี้ต้องเรียกว่าสวยและรวยมากนะคะ

เมื่อก่อนนี้ก็คือควักกระเป๋าซื้อรถบีเอ็ม

นาฬิกาแพงอีกหนึ่งเรือนนะคะ

เขาก็บอกว่าเตรียมข้าวของอะไรเข้าบ้านแล้วค่ะ
แล้วก็ทำพิธงพิธีให้เป็นมงคลแก่บ้านนะคะ
เขาบอกว่าเนี่ยบ้านหลังเก่าเขาตัดใจขายจริงนะครับ

แต่ว่าจำเป็นที่จะต้องย้ายมาหลังใหม่นะคะ
ก็ขอให้หลังใหม่เนี่ยพาความร่ำรวยความเจริญความสุข
แล้วก็ชื่อเสียงที่โด่งดังมาสู่เขา

เพราะว่าตอนจ๊ะทำงานจ๊ะทำงานหนักมาก

คุณดูไม่มีช่วงหนึ่งที่เดี๋ยวเข้าโรงพยาบาล

นางก็น่ะมันก็คุ้มค่าแล้ว
ที่นางจะได้รางวัลตัวเองขนาด

เพื่อนแม่เขาเห็นประตูตู้เย็นปิดไม่สนิทเลย

ความคิดเห็นกันไม่จบเลยเนี่ยไหนคุณคิดเห็นยังไงส่งกันเข้ามาแล้วกันนะฮะ กลับมาเดี๋ยวมา ถูกครับ
อัปเดตข่าวบันเทิงกันต่อฮะ ช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ ค่ะ
กลับมาอยู่ต่อนะครับผม ไปต่อกันเรื่องน้ำแร่เพอร่ากัน
สักนิดนึงได้ไหมฮะ ได้ค่ะน้ำแร่เพอร่านะคะ

คอลเลกชัน Autumn Winter สองพันสิบเก้า นะคะ
ก็ถือเป็นเกียรติแล้วก็ความภาคภูมิใจสูงสุดนะคะ
ในการที่ได้ร่วมมือกับแบรนด์นี้นะคะ
สิริวัณณวรีแบงคอกค่ะ
เป็นแบรนด์แฟชั่นประเทศไทยที่โดดเด่นจากความงดงามประณีตนะคะ
ก็จะมาปรากฏลวดลายบนขวด
ที่ถูกดีไซน์ขึ้นมาอย่างวิจิตรและก็งดงามมากค่ะครับ
โดยคอเรคชั่นในครั้งนี้นะฮะมีทั้งหมดสามดีไซน์
ภายใต้การถ่ายทอดความคิดทัศนคติแล้วก็แรงบันดาลใจ
ที่มีต่อโลกที่เป็นอิสระไร้ข้อจำกัดครับ
ถือเป็นงานดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์นะฮะ
เฉพาะของแบรนด์สิริวัณณวรีแบงคอกฮะ
แล้วก็ตอกย้ำถึงจุดยืนในการเป็นแฟชั่นแบรนด์นะครับ
มีวางจำหน่ายแล้วนะครับที่ร้านสะดวกซื้อ
ถ้าใครสนใจก็ซื้อไว้เก็บเป็นที่เรียกของสะสมที่ระลึกก็ได้

เพราะว่าดูแบบทรงคุณค่า
อีกข่าวก็แล้วกันนะคะน้องนิว
นะนิวจิ๋วนะคะแล้วก็น้องเป๊ก

เขาก็บอกว่าตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเรื่องทายาทนะคะ
สำหรับคู่นี้ล่าสุดทั้งคู่เปิดเผยว่าไม่ได้กดดันค่ะ
เพราะว่าถ้าเรากดดันเนี่ยคงมีไปแล้ว
หมายถึงคงไปทำวิธีทางการแพทย์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
เพราะว่าเรามีโปรเจกต์ใหม่ทำกันอยู่เรื่อยนะคะ
สามีภรรยาคู่นี้พอสร้างอะไรก็เหนื่อยแล้วค่ะ

อีเป๊กมันเป็นคนที่หลับได้ทุกที่
สมมุติอีเป๊กเนี่ยเป็นผู้ชายที่เราสามารถลักหลับมันได้ตลอดเวลา

มันหลับมันหลับได้ทุกจุดของประเทศไทย

แล้วมันเป็นคนที่หลับง่ายแบบโอ้โห

ไม่สิในข่าวเขาบอกว่าเขาทำงานหลายโปรเจกต์นะคะ
ทำนั่นนู่นนี่ค่ะมันก็เลยเหนื่อยแล้วก็เครียดนะคะ
แต่ปีหน้าเขาบอกว่าเขาจะลดโปรเจกต์ต่างลงนะคะ
แล้วก็ตั้งใจที่จะมีลูกนะคะจะสร้างทายาทสักที
อย่าไปว่าเขาอยู่ดีก็นั่งหลับสิ
นั่งหลับแล้วพวกฉันคนแก่

ไม่น่าคุณชอบนั่งใกล้ๆ ทำไมอะ

คุณเช้าก่อนไปสักนิดนึงฮะ นะครับผม

แจงปมไม่ให้เอมมี่อมรวันนะครับ
ยืมเงินให้ไปแค่ห้าหมื่น

กับอดีตหนุ่มดารานุ่มคุณทีนั่นเองนะครับ
ที่สาวเอมมี่เนี่ยได้ไปขอยืมเงินจากหนุ่มที

ฝ่ายดารานุ่มเคยพูดไว้เท่านั้นนะครับ

ที่ไม่ได้ช่วยเหลือตามที่อีกฝ่ายหนึ่งขอร้องมา

มี่ก็ไม่น่าจะเอาแชทที่คุยกันออกมา

ถูกเผยแพร่ออกไปแล้วสำหรับเงินบริจาค

เหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับซึ่งตนอยาก
ไว้ให้กับคุณแม่นะครับแล้วก็รักษาตัว
คุณแม่ในอนาคตแล้วก็ตัวเองด้วยนะครับ

ตนจึงให้เงินไปห้าหมื่นบาท

ตอนนี้เป็นกำลังใจให้อีกฝ่ายเสมอ
อยากยิ้มให้กันเพราะจะถึงปีใหม่แล้ว

นี่ทำเอาแผงหนังสือเนี่ยลุกเป็นไฟอย่างแน่นอนฮะ

นี่คุณดูรูปนี้คุณดูรูปนี้นาง

ยอมมาอวดหุ่นเป๊ะใส่ชุดว่ายน้ำลายเสือ

โดยฝีมือนี้เป็นของคุณใหญ่อมาตย์เนี่ยนะ
ล่าสุดสาววาวาเนี่ยได้โพสต์คลิปวิดีโอพร้อมแคปชั่นว่า
ไม่มีไม่ได้แล้วจริง

หลังจากที่เผยแพร่
ออกไปแม่เสือรุ่นใหญ่อย่างฮันนี่พักษรเนี่ย
ยังต้องมาทักเลยว่าลูกเสือของแม่

เฮ้ยเป็นสาวแล้วจริงๆเราเห็นเขาตั้งแต่เด็กเนาะ

ทำไมดูบางมุมเหมือนพี่ดี้เทนนานาเหมือนกันนะ

มีอีกหนึ่งข่าวฮะมากกี้กับลูกฝาแฝด

เป็นภาพที่อบอุ่นจริงกับเด็กแฝดเนาะ
ของมากกี้ราศีแล้วก็คุณป๊อกพัศกรเนี่ยนะครับ

มาเยี่ยมยายทวดครั้งแรก
โดยคุณแม่ของมากกี้เนี่ยได้โพสต์ภาพครอบครัวอบอุ่น ครับ
ตอนพวกเราได้สี่เดือนกับแปดวันตรงวันที่สิบสองสิงหา
คุณยายบอกว่าพวกเราแข็งแรงแล้วครับ
สามารถพาไปหาคุณย่ายายทวดได้แล้ว
แล้ววันนี้พวกเราก็ได้รู้จักกับยายทวดดูสิดูดูดูดู

นั่นน้องมากกี้ใช่ไหม น้องสาวมากกี้ แม่เขาก็เป็นนางแบบถูกต้องไหม น้องสาว ใช่ เป็นนางงามสนิทกับพี่ม้ามาก ครับผม ได้มากกี้
ซิบที่หูยายทวดว่าคุณยายวันนี้หนูเอาเหรนที่ชื่อ
มีก้ามีย่ามาหานะคะ
ที่หนูแต่งงานกับลูกชายของคุณอภัสรา
บอกเขาบอกกับยายเขาอย่างนั้นนะครับ
ยายตอนนี้คุณยายมีเหรนแล้วนะ
ทวดก็ฮ้อยิ้มใหญ่ถ้ารู้จักคุณอภัสราไง
เขาบอกว่าเนี่ยหนูแต่งงานกับลูกชายของคุณอภัสรา

พรุ่งนี้กลับมาเจอกับข่าวใส่ไข่ได้ใหม่

ขอบคุณที่รับชมค่ะ นี่โอ้โหมาสุดยอดเลย